สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ใหม่ให้เยอะ

น้องต้องไปซื้อเขาจับเขาจำได้ว่าคุณแม่ชอบร้านไหน

เอาข่าวก่อนที่เราจะไป เกี่ยวกับว่าไม่รู้ล่ะ
เขาบอกมันอาจจะเร็วนี้ให้จับตามองดีนะ
ทั่วโลกเรียกว่าจับตามองจริงค่ะ
ที่ประธานรัฐสภาของสหรัฐเดินทางไปไต้หวัน

มันมีอะไรบ่งบอกบางสิ่งบางอย่าง
แม้กระทั่งแจ็คสันหวังเองยังออกมาพูดเลย นะ อืม
เดี๋ยวเราจะกลับมาไล่เลี่ยงเหตุการณ์ ให้ฟังกันหลายอย่างเหมือนกัน

วันนี้เราพบผู้ติดเชื้อฝีดาดวานอนหรือฝีดาดลิงเนี่ย
รายที่สามแล้วนะครับที่จังหวัดภูเก็ต
แต่ไม่ใช่คนไทยคนที่สองเนี่ยเป็นคนไทย
คนที่สามเนี่ยเป็นคนเยอรมนี
มาเที่ยวตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคมนะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นปุ๊บไม่นานก็เริ่มมีอาการแล้วก็พบเชื้อ นายแพทย์โอภา ครับ
นะฮะการกวินพงศ์เนี่ยอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่า
มีรายงานโรคฝีดาดลิงยืนยันเป็นรายที่สามแล้ว

เป็นผู้ป่วยชาวเยอรมนี ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็เดินทางเข้าไทยตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคม
ที่เดินทางเข้าทางจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งกำลังจะรายงานไทม์ไลน์ของผู้ป่วยเนี่ย

เมื่อเข้ามาถึงประเทศไทยก็เริ่มมีไข้เลย
เขาเริ่มมีไข้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยโต
ต่อมาเนี่ยผื่นขึ้น
อันนี้บอกชัดเจนเลยว่าน่าจะเป็นฝีดาดวานอน
เพราะว่าเริ่มผื่นขึ้นตั้งแต่อวัยวะเพศ

แล้วก็ลามไปตามร่างกาย
อาการค่อนข้างจะชัดเจนฮะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะติดเชื้อมาจากต่างประเทศ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิด

เบื้องต้นยังไม่พบผู้ติดเชื้อในผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับ
แต่ขณะเดียวกันอย่างที่เรารู้กันว่าเหมือนโควิดใหม่

วันนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด วันในการกักตัวผู้ใกล้ชิด
แม้กระทั่งคนที่ทำงานที่ใกล้ชิด
เขามีโอกาสพบเจอเขาเนี่ยนะครับ

เป็นกลุ่มของชายรักชาย ถูกอันนี้เราไม่ใช่อะไรนะแต่นี่คือทั่วโลกเขายืนยันกันมา
ก็จริงแล้วเนี่ยองค์การอนามัยโรคเขาระบุเลยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ของผู้ติดเชื้อเนี่ยมีประวัติชายรักชายซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลไทยเป็นชายทั้งหมด
โดยเป็นต่างชาติสองรายแล้วก็คนไทยหนึ่งคนดังนั้นความเสี่ยงคือ
ความเสี่ยงคือสติเป็นกระเทยต้องไม่ตายเพราะโรค เป็นเกย์ต้องฉลาด
เข้าใจป่ะ และแน่นอน หิวเมื่อไหร่เจอแอปมาเนี่ยนะก็ต้องหยุดสัก ตายอย่างสงบ
ต้องระวังนิดนึงเนาะเช็คกันนิดนึง
หิวเมื่อไหร่แอปมาฝีดาดรอเขาว่าอย่างนั้นทุกวันนี้
วัง สมมุติถ้าไปเจอกับคนที่ยังมันยังไม่ไม่ออกมาไม่น้องมันอยู่ข้างในมันเลาะมัน
มันยี่สิบเอ็ดวันแองจี้ละครนี้คือเขาบอกว่ามันไม่ใช่แบบเจ็ดวันสามวันนะ
มันสามารถแล้วแต่ว่าภูมิคุ้มกันมนุษย์เนี่ยมันจะออกผื่นเมื่อไหร่
เราจะไปดูให้เธออวัยวะเพศเธอมีเหรออะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าอย่างกลุ่มอย่างนี้เก้งกวางละมั่งองค์ผ่าเนี่ยแม่
ก็คือบอกว่าเธอก่อนช่วงนี้ต้องมีสตินะกะเทย
คำถามคือฝีดาดวานอนเนี่ย มันจะไปขอตรวจจากอะไรอะ
บางทีเขายังไม่แสดงอาการออกมาดังนั้นการนอนกับคนที่เราไม่รู้จักเสี่ยงแล้ว
อันนี้ต้องระมัดระวังใช่เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างนี้
ว่าถุงยางอนามัยก็ไม่สามารถป้องกันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
เพราะมันจะไปติดทางอื่น นะครับผม ไม่ได้ทางเดียว ใช่ถูกต้อง
แม่ต้องมองหน้าหนูแม่แหละเสี่ยง

พี่มดไม่ได้นะปากด้วยนะคะหมายถึง
ไม่ได้หมายถึงพูดคือหมายถึงว่ามันติดเชื้อ ทางน้ำลายอะไรอย่างเงี้ย บางคนใช้ปาก อัน น้ำลาย หมายถึงจุด สารคัดหลั่ง เออ
ก็พูดกันตรง มันติดเหมือนกัน นี่คือเรื่องจริง ตบหน้าพี่ อ้าวแล้วมดแล้วไม่รู้ว่า
ปากปากมดอาจจะมีแบบแผลนิดแผลอ่อนอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะตอนแรก

ส่วนใหญ่เราจะเห็นช่องทางในการที่มันจะติดต่อน้อง
ถูกต้องบางทีติดต่อทางการมีเพศสัมพันธ์ถูกไหมคะ

แต่บางทีเราเห็นอาการตุ่มหนอง
บางทีมันขึ้นที่อวัยวะเพศก่อน
บางทีมันอาจจะไปสัมผัสในส่วนอื่น

แล้วก็ในช่องปากก็เหมือนกันดังนั้นก็คือต้องระมัดระวังเรื่องนี้
แม้ตามตัวเนี่ยถ้ามีรอยแผลนิดนึงแล้วไปแตะตุ่มใส่เขาเนี่ยก็ติดได้เช่นเดียว

ไม่มั่นใจเลยบอกว่าคือช่วงนี้คือเอาตรงนั้นก็ห่างหายไง

เพราะประวัติผู้ชายที่ผ่านมาเราไปถามว่าคุณแม่ไม่อย่างนั้นจริง

ไม่ใช่ช่องทางการติดได้อะไรอย่างนี้

บางคนก็เป็นแบบในปากก็มีไงอันตรายอันตราย
ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะคุณผู้ชม

เบาๆหน่อยช่วงนี้ อืม จริง ไม่ใช่ฉันอะแต่แบบว่าทุกคนอะ
เราก็ไม่รู้คือตอนนี้เมื่อที่เขาบอกเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดของเปอร์เซ็นต์ของฝีดาษวานอนเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติต้องระวังไหมว่าถ้าไม่อยากเป็นอะ
ต้องระวังสิ พี่เราอาจจะใช้ชีวิตอิสระมากเหมือนเดิมไม่ได้ดังนั้น ก็ต้องต้องเช็คจริงๆเรื่อง ต้องระวังใช่มด ถูกใช่ อาจจะเป็นใช่ไหมล่ะ
แบบคู่รักที่เราแบบว่าต้องคบหากันจริงจังอะไรอย่าง
หรือบางทีเราพูดแต่ชายรักชายผู้หญิงผู้ชายเองวันนี้คุณก็ต้องระวัง

เมื่อมันเข้ามาแล้วอะเพราะประเทศของเราเปิดเต็มที่แล้วถูกต้องไหมฮะเราต้องแบบว่าเปิดเพื่อแบบว่าเศรษฐกิจจะได้เดินหน้าได้

ขณะเดียวกันวันนี้ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้โควิด โอเคล่ะเราตรวจ เอ ที เค ได้เป็นไม่เป็น

ถ้าเป็นปุ๊บมันขึ้นแน่นอนอย่าไปบอกว่าแม่นไม่แม่นแล้วกันมันขึ้นแน่นอน
เอาจริงเนี่ยฝีดาดลิงที่เราพบมาในช่วงหลังนี้ก็คือพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ระยะเวลาพฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือนผ่านไปเนี่ยติดไปเจ็ดสิบห้าประเทศทั่วโลก
หมื่นเจ็ดพัน คนที่ติดเชื้อนี้ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่า

ถูกต้องแล้วในช่วงระยะฟักตัวเขาก็ เจ็ดถึงสิบสี่ วันด้วย ช่วงนั้นเป็นช่วงอันตรายที่เราก็ไม่ทราบว่าคนนี้เป็นไหมคนนู้นเป็นไหม
เพราะฉะนั้นอย่างที่มดบอกก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้ก็รักคู่รักของของตัวเองให้ดีดีกว่า
อย่าพึ่งอย่าพึ่งหาใหม่ นะ

ตอนนี้รักสนุกอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะพี่ดูแลสุขภาพด้วย

นี่ต่อยมวย เออ นะฮะโอเคลง ต่อยมวย จริง ฉัน

ฉันไม่ได้เป็นฝีดาดลิงบางคนชอบมาโฟกัสที่เนี้ย

ใส่นวมต่อยนวมต่อยกระสอบทราย

อีกเรื่องหนึ่งเมจ๋าเราขอเตือนสายการบินในเอเชียนะฮะ
หลีกเลี่ยงไปใกล้ประเทศไต้หวันก่อน

คือประธานสภาผู้แทนรัศดรของสหรัฐนะคะ
ก็คือไปถึงเมื่อคืนนี้นะคะวันอังคาร

ก็ทำให้ท่าทีของทางจีนดูเหมือนจะเกรี้ยวกราดขึ้นมา
เพราะว่าจีนก็มีการเริ่มส่งเรือรบ

มีการประกาศเตือนให้สายการบินต่าง

ลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางบินรอบเกาะไต้หวัน
ซึ่งเป็นจุดที่จีนนะคะจะใช้เป็นสถานที่ซ้อมรบ

ตอบโต้การเดินทางเยือนไต้หวันของนางแนนซีโพลิซี
ประธานสภาผู้แทนรัศดรสหรัฐ
ด้านในจางชางซ็อกนะคะเจ้าหน้าที่กระทรวงคมนาคมของเกาหลี
อันนี้เขาเปิดเผยออกมาบอกว่าจีนเนี่ยค่ะ
มีการส่งประกาศแจ้งเรื่องการหลีกเลี่ยงใช้เส้นทางรอบเกาะไต้หวัน
โดยจีนกำหนดให้พื้นที่น่านฟ้าจำนวนหกจุดเป็นเขตอันตราย
แล้วก็มีการสั่งห้ามเครื่องบินใช้เส้นทางดังกล่าวตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกา
ของวันพฤหัสบดีที่สี่สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่น
ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของไทยนะคะ
ไปจนถึง สิบสองนาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่น
ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
การเดินทางไปยังเอเชียใต้บางส่วน
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงน่านฟ้าไต้หวัน
ในช่วงที่จีนมีการปฏิบัติภารกิจซ้อมรบนี่แหละค่ะ
ได้รับคำแนะนำให้สำรองเชื้อเพลิงพิเศษเอาไว้ประมาณสามสิบนาที
เพื่อที่จะใช้เมื่อต้องมีการเปลี่ยนเส้นทาง
แบบกระทันหันในการบินไปไต้หวันหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้นางโพลิซีเนี่ยเขาเดินทางไปเยือนกรุงไทเปในช่วงค่ำวันนี้เนี่ย

ระดับสูงสุดที่เดินทางเยือนไต้หวันในรอบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ อืม
แล้วก็ส่งผลให้จีนเนี่ยออกมาประนามเลยแล้ว
เปิดเผยแผนการตอบโต้ทางเศรษฐกิจและทางทหาร
โดยไต้หวันยังคงเป็นประเด็นอ่อนไหวที่สุดค่ะ
ระหว่างสหรัฐแล้วก็จีน
แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าการเยือนไต้หวันของนางโพลิซี
จะลุกลามบานปลายจนกลายเป็นความขัดแย้งทางทหารเนี่ย
โดยเมื่อช่วงเช้าค่ะนางโพลิซีก็มีการเข้าพบกับนาย
รองประธานรัฐสภาไต้หวัน ที่นครไทเปก็ระบุว่า
เธอต้องการจะช่วยเพิ่มความร่วมมือ
แล้วก็การเจรจาระหว่างรัฐสภาแล้วก็หาวิธีเฉพาะ
ในการที่จะดำเนินการร่วมกับไต้หวัน
อิงเวิร์นก็มีการกล่าวขอบคุณนางโพลิซีค่ะที่ให้ความสน
แล้วก็มีการสนับสนุนไต้หวันอย่างไม่เปลี่ยนแปลง

อิสริยพรเมฆมงคลให้แก่นางเพลิซีด้วย

เขาก็มีการไปคุยเจรจาในเรื่องของแบบเศรษฐกิจอะไรต่างด้วย
เป็นบริษัทที่ผลิตพวกไมโครชิปที่ทางสหรัฐใช้
ซึ่งเป็นแบบบริษัทลายใหญ่เขาก็มีการเข้าไปแบบ
แต่มันแค่เวลาที่แบบว่ามันตึงเครียดอยู่

วันนี้ ถ้า สมมติ ข่าวตอนนี้มันน้อยลง เพียงแต่มัน ไม่มี ข่าวใช่ไหม
เพราะคนมาจับตามองมหาอำนาจ
ทางนั้นก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจอีกอันหนึ่งคือรัสเซีย
คุณอย่าลืมนะฮะอันนั้นคือรัสเซีย
ขณะเดียวกันวันนี้จีนก็ถือว่าเป็นประเทศ

อเมริกาก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจอีกหนึ่ง

อาจจะต้องเว้นหรือว่าเบรกนิดนึงเนาะ
ใช่เพราะว่าบางทีสายการบินก็อาจจะมีการเลื่อนมี

ไม่รู้ว่าสงครามไหนกันเนี่ยที่จะเป็นเพราะคนจะบอกว่าอ้าวมันอาจจะมีสงครามโรคที่๓หรือว่าแต่สงครามโรคที่๓เนี่ยมันคงจะแบบไม่ได้เป็นรบกันส่งทหารไปรบหรอกแต่มันจะรบกันด้วยเศรษฐกิจจะรบกันด้วยนิวเคลียร์ถูกต้องหิปนาวุทธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้มันคืออะไรถูกต้

สหรัฐก็มีการเดินทางออกจากไต้หวันแล้วเมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
หลังจากพบหารือกับประธานาธิบดีชัยอิงเหวินแห่งไต้หวันที่ทำเนียบประธานาธิบดีนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าทางการจีนเขามีการแสดงความไม่พอใจ
แล้วก็มีการประกาศท่าทีที่แข็งกล้าวในการตอบโต้การเยือนไต้หวันของนางโพลิซีในครั้งนี้ด้วย
รวมทั้งมีการสั่งระงับส่งออกทรายธรรมชาติไปยังไต้หวันชั่วคราวด้วย โอ้โห
อันนี้คือค่อนข้างจะแข็ง จีนก็น่าจะเอาจริงคือเอางดการนำเข้า
เรียกว่าเมื่อก่อนโอเคละเขาก็แบบบ้านพี่เมืองน้อง
ถ้าจะยอมรับจริงก็คือก็คือประเทศเดียวกันนี่แหละ
แต่แค่แยกแยกกันออกมาเหมือนฮ่องกงมาเกาะอะไรอย่างเงี้ยเขตปกครองพิเศษ
ปรากฏว่าคุณดูสิฮะวันนี้เขายกเลิกแม้กระทั่งอาหาร
ยกเลิกไปแล้ว สองพัน รายการ ระงับการส่งออกทรายธรรมชาติไปยังไต้หวันชั่วคราวด้วย
เพราะไต้หวันมันคือเกาะถูกต้องไหม
ต้องติดตามแต่ตอนนี้เครื่องบินออกไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้น กลับแล้วค่ะออกแล้ว
ต้องรอดูมีการแถลงกันเดี๋ยวจะมีช่วงค่ำหรือกลางคืนนี้อีกทีนึง

แต่พอพูดไปแล้วก็ไม่น่าจะงดอาจจะทำ

อีกหนึ่งเรื่องวันนี้ค่ะอายการนนทบุรี

ก็ ค่ะ ก็ไม่ได้ เป็นอุบัติเหตุไม่ใช่เป็นฆาต

เพราะว่าทางอายการเองเขาบอกเลยว่าในสำนวนเนี่ย
ไม่ได้มุ่งเป้าไปทางการฆาตกรรมเลยครับซึ่งอายการนนทบุรีสั่งฟ้องหกสมาชิกแก๊งสปีดโบ๊ทนะคะ
คดีคุณแตงโมนิดายันไม่ใช่ฆาตกรรม
รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดพร้อมกับนางสาวสุภาพร อายการจังหวัด
นนทบุรีก็มีการแถลงข่าวกรณีที่อายการจังหวัดนนทบุรีเนี่ยค่ะ
นัดหกผู้ต้องหามาฟังคำสั่งฟ้องในคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดา
พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทที่เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากเลื่อนนัดฟังคำสั่งฟ้องมาแล้วถึงสามครั้งด้วยกันนะคะ

ซึ่งนายประยุทธ์เปิดเผยบอกว่าอายการจังหวัดนนทบุรีเนี่ย

ก็ประกอบไปด้วยนายตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
นายภัยบูลตรีกาญจนานันท์
นายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธร
ในพีมธรรมธีรศรี
นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์
แล้วก็นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
ตามที่นางพนิดานะคะคุณแม่ของคุณตังโมเนี่ย
เป็นผู้ยื่นฟ้องต่อพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
ซึ่งก็มีการพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ

ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ไม่มีประกาศนียบัตรตำแหน่งบนเรือ

เททิ้งหรือทำด้วยประการใดลงแม่น้ำ
และเสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท

สำหรับโรเบิร์ตนะคะ

ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ
ไม่มีประกาศนียบัตรตำแหน่งบนเรือ

แล้วก็เทสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ

อันนี้สั่งฟ้องหนึ่งข้อหาค่ะ
ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ช่วยเหลือผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษ

แล้วก็เททิ้งหรือทำด้วยประการใดลงแม่น้ำ

กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

และช่วยเหลือผู้อื่นไม่ต้องรับโทษ

นำตัวไปส่งฟ้องศาลจังหวัดนนทบุรีทันทีนะคะ
ในช่วงช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เขาไปที่ศาลจังหวัดนทบุรี
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าเอาล่ะจะมีการประกันตัวหรือเปล่าในวันนี้นะคะ
เพราะว่าจริงเขาเตรียมวงเงินในการประกันตัวมาเนี่ย
ถ้าเป็นทั้งหมดเนี่ยยกเว้นคุณเอ็มนะคะแล้วก็คุณกระติกเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นเตรียมมาไว้
ส่วนของคุณกระติกเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้เรียกว่าตำแหน่งของญาติเขาเนี่ย
มาเป็นมาเป็นตัวในการที่จะแบบได้ประกันออกไป

นี่แหละค่ะส่วนกรณีที่นางพนิดาถอนฟ้องคดีฆาตกรรม
ก็จะส่งผลต่อรูปคดีไหมนักข่าวก็ถามเลยทางอายการว่ายังไง
รองโฆษกก็เลยบอกว่าการถอนฟ้องเนี่ย
ไม่มีผลต่อการดำเนินคดีอาญา
เพราะว่าศาลเขายังไม่พิจารณาเด็ดขาดค่ะ
โดยการนำคดีขึ้นสู่ชั้นศาลอายการจะส่งฟ้องหากสำนวนเรียบร้อยดีเนี่ย
ผู้เสียหายเขาจะไปฟ้องเอาเองหรือเปล่าอันนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่า
มีแบบข้อมูลหลักฐานเพียงพอที่จะไปสู่ของการ
เป็นฆาตกรรมได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ
ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทุกรายค่ะ
ใช้หลักทรัพย์ในการยื่นขอประกันตัว
ซึ่งกระติกกับจ๊อปสารให้ประกันตัวด้วยเงินสดคนละ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
ประกันตัวด้วยเงินสดหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
ส่วนแซนกับโรเบิร์ตคนละหนึ่งแสนสองหมื่นบาท ครับผม
ซึ่งวงเงินประกันขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
โดยพิจารณาตามข้อหาที่ผู้ต้องหาแต่ละคนถูกฟ้อง
นางสาวอิสรินเขาบอกว่าตัวเองรู้สึกโล่งใจมาก

ก็เตรียมรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเองด้วย
รับว่าเรื่องนี้ไม่ได้เหนือความคาดหมาย
จากนี้ถ้าเจอกับคุณแม่ของคุณตังโมก็จะพูดคุยกันได้ตามปกติ
คงไม่ถึงขั้นจะต้องแบบคลานเข่าไปหา
สวัสดีเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพเหมือนเดิม
ที่ผ่านมาเนี่ยลองเงียบมาสามเดือนก็แย่มาก
ต้องขอบคุณแซนที่กล้าออกมาเผชิญเพื่อให้สังคมได้รับรู้
ก่อนหน้านี้ใช้สิทธิ์ดำเนินคดีไปแล้ว
ตอนนี้เป็นอีกก้าวที่จะลุยได้อย่างเต็มที่
ขณะที่คุณแซนเองนะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยจากนี้
ก็จะสู้คดีไปตามขั้นตอนไม่มีความกังวลใด
แต่จำเป็นต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
ในการฟ้องร้องเอาผิดกลุ่มคนที่มากล่าวหา
ซึ่งตัวเขาเองพยายามจะเป็นตัวอย่างที่ดี
ว่าไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น
หวังว่าคนที่พูดเก่งที่ด่าและแจ้งความตัวเอง

ขอให้เก็บเอาไว้ในชั้นศาล

ศาลเนี่ยได้นัดคุ้มครองสิทธิ์และสอบคำในการ
ให้ในช่วงเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้ค่ะ

โดยไม่กำหนดเงื่อนไขใด

ก็จะยื่นคำให้การทางคดีในการต่อสู้
โดยสารอาจจะเรียกฝ่ายผู้เสียหายเข้ามาเจรจา
ส่วนการเอาผิดบุคคลที่กล่าวหากลุ่มลูกความ

เขาบอกขณะนี้เนี่ยเตรียมยื่นฟ้องเบื้องต้นสองราย
ใครที่ฟ้องห้าคนบนเรือเขาบอกเขาจะฟ้องกลับ
ส่วนบุคคลอื่นนอกจากนี้กำลังพิจารณาค่ะ
เอาล่ะเรา ขอ ฟังเสียงกระติกกับแซนโต้ กลับแล้ว
หน่อยเพราะแซนหลังนี้เสียเยอะนะฮะไปฟัง

อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ลุยตรงนี้ได้เต็มที่

ในเมื่อเราโดนกระทำเยอะมากๆอะห้าเดือนโอ้โห
มาอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้

ใช้ไม่ไปทะเลาะกับเขานะ

ที่จะไม่แบบมานั่งด่าใครออกสื่อ
ไม่กังวลค่ะเพราะว่าฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะฉะนั้นก็ต่อสู้ไปตามเรื่องตามขั้นตอนนะคะ
ที่เดินหน้าฟ้องต่อ ก็
คงจำเป็นจะต้องทำเพราะว่าปกป้องสิทธิของตัวเองค่ะ

ให้เขาเก็บคำขอโทษไปไปใช้ในศาลเถอะค่ะ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะรับนะคะ

คือคุณไอแซนก็บอกว่าเนี่ยเก็บคำขอโทษไปใช้ในศาลเถอะ

รวมแล้วคดีแตงโมจนถึงวันนี้นะ

เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างสารรับฟ้องกันใช่ไหมล่ะ
สู้ปุ๊บเขาก็จะต้องไปนั่นแล้ววันนี้
เขาก็จะเริ่มฟ้องคนที่บอกอะไอ้พวกฆาตกรรมทั้งหลาย
เขาบอกเขาใช้สิทธิ์ของเขาในการปกป้องตัวเอง
ก็ต้องดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไง

แล้วก็จะฟ้องใครบ้างที่กล่าวหาเขา
ทำให้เขาเสื่อมเสียนะฮะว่าเป็นฆาตกรรมนะครับผม
ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าแต่ละท่านเนี่ยจะฟ้องใครบ้างนะครับแต่ว่าแ

เลื่อนกันมาหลายรอบมากเลยนะ สาม สามครั้งค่ะพี่

แต่ทั้งหมดเขาบอกมันก็ไม่ถึงกับฆ่ากันอะ

สรุปห้าสามเดือนอะ
เราดูละครกันอยู่เนอะ อืม

เพราะฉะนั้นคือทุกคนเป็นแบบโอ้โห
เรื่องราวนี้มันยิ่งสนุกยิ่งกว่าละครอะ

แล้วก็มันมีเรื่องที่แบบให้แบบว่าเราได้

หลายต่อหลายแบบเลยมันก็เลยทำให้คนติดตามว่าจะจบแบบไหนสำหรับ เรื่องนี้ ฮะ ดู สิคดีแตงโมอะ คุณนอนไม่หลับเป็นกี่วัน ติดตามกันอยู่กี่วันเอ้า เป็นเดือนนะมดติดตาม เดี๋ยวมีหลักฐานใหม่เดี๋ยวมีเหตุการณ์ใหม่อะไรขึ้นมาก็คนติดตามไม่อยากทราบเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่กระบวนการความยุติธรรมของศาลนั่นเองนะว่าจะตัดสินอย่างไรนะครับ นะฮะ เอ้าท่านผู้ชมมาอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ เอส เอ็ม เอส เคยเห็น เอส เอ็ม เอส ไหม ที่แบบเข้ามาคุณมีสิทธิ์กู้เงินเ ดี๋ยวนี้ มันใช้จาก เคยสิครับมด เยอะ มาก อ่าฮะ อืม
มันเป็นสมองกลคนอัจฉริยะเหรอ เขาเรียกว่าอะไร นะที่มันแปลเป็นภาษาไทยอะ มัน คือแล้ว เอ ไอ อะคุณเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเถอะมันไม่เหนื่อย มันไม่มีคำว่าเหนื่อย แล้ว เรา อะเหนื่อยเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราเหนื่อยอา อืมใช่ ๆ มันเข้ามาแบบเยอะมาก จริงๆอะตอน เนี้ยหุ่นยนต์อัจฉริยะไง อืม เรา คนพูดน่ะเหนื่อย เขา ไม่เหนื่อยคนรับเหนื่อย มาก รับเหนื่อยลบอะ
รออัดเนาะเวลาแบบใครโทรมาเราเหนื่อยนะ ตอบโต้หลังๆก็ตัดสายไปเลย อืม

จนวันนี้มันมาในทางไหนทุกวันนี้ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสถานการณ์โลกจะเป็นไงไม่รู้
ให้กดลิงก์เข้าไปก่อนกดลิงก์ปุ๊บก็จะหลอกเอาข้อมูลส่วนบุคคลหลอกเอาทรัพย์สินจากเรา

เพราะมันมันสามารถดูดข้อมูลในโทรศัพท์เราไปหมดเลยเราไม่รู้ว่าไอ้สแกนนั้นอะ ทุกวันนี้เอไอเราสแกนสแกนเราจะกินข้าวเรายังสแกนเลย

ถูกป่ะ เราไปเจอร้านอาหารเดี๋ยวยังพวกแอปพลิเคชันเรายังสแกนกันมาหมดเลย
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำให้มันไฮเทคมากกว่าเราด้วย

ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยนะฮะโดนหลอกเอาทรัพย์สินจากเหยื่อเนี่ย
เช่นวันนี้หลอกให้กู้เงินนอกระบบ

หลอกให้เล่นการพนันออนไลน์
อ่านี่หลักเลยนะ
นี่มาแล้วเงินด่วนปลอดภัยสมัคร ฉันก็ได้ ยังค้างอยู่ในเครื่อง
เต็มไปหมด อืม ข้อความมันเยอะอะพี่ แล้วก็ report ไปด้วยอย่างเงี้ย จริงฉันไม่ได้เปิดอ่านนานแล้วเมย์ เนี่ย เออ มันใช้มุกอะไรบ้างอะ ไม่เช็คเครดิตไม่
ต้องมีคนค้ำวงเงินสูงสุดคลิกเลย ให้กู้เงินก็เยอะนะอันนี้

ของพี่เช้าก็โดนเนี่ยค่างวดรถสินเชื่อ

เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจะเจออย่างเงี้ยจะพยายามฉัน
เจอบ่อยมากเลย ได้สิทธิพิเศษในการกู้เงินอะไรอย่างงี้ประมาณนี้
แล้วแบบคุณดูดีว่าเขาใช้ชื่อแบงค์เนี่ยมันใกล้เคียงมาก
คุณดูมันใกล้เคียงจริงฮะทุกวันนี้
นี่ไง เนี่ยคุณสามารถกู้เงินได้สองแสนสามหมื่นบาท ครับ
คลิกเข้าไปปุ๊บ นี่ ท่านได้รับสิทธิ์ยื่นกู้ห้าแสนเก้า
ระหว่างนั้นปุ๊บเขาก็จะไปกรอกกรอกข้อมูลถูกต้องป่ะ
เขาถึงบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยอีกหน่อยดาต้าเป็นสิ่งที่มีมูลค่าที่สุด
ครับ จะเข้ามา จะทำอะไรก็แล้วแต่
ข้อมูลของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีมูลค่าที่สุด ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอแจ้งเตือนแล้วกันผ่านรายการของเราแล้วกันนะฮะ
แต่บางคนที่เขาสนใจทุกอย่างเนี่ยลองดูโดยเฉพาะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
หรือคนที่แบบว่าเกษียณอายุแล้วโอเคล่ะอย่างพวกเราเนี่ย
เราอาจจะเล่นลงเล่นไลน์เล่นอะไรกันอันนั้นก็จะมีความน่ากลัวอีกแบบนึง
ให้ตกเป็นเหยื่อโดยการตรวจสอบพบว่าเป็นแผนประทุศกรรม
เชิญชวนมาทำงานด้วยกัน นี่ ขออนุญาตชวนนะฮะ ตรงนี้
รายได้ต่อสามพันบาท สามพันใช่ไหมล่ะ
รายได้ต่อวันสามร้อยบาท สามพันบาทต่อวันโอ้โหเป็นเรา เราก็ตื่น เต้นแล้ว โอ้โ ฮ
ชวนคุณมาทำงานสร้างยอดซื้อขายสินค้าด้วยกัน ครับ นี่เยอะมากนะ เยอะมาก
อันนี้เยอะนะ หรือจะเป็นแบบว่าอ้างว่าเป็นธนาคาร ครับ ติดต่อ
อันนี้เราโดนกันเยอะ ติดต่อมาแจ้งสิทธิ์ในการกู้เงิน นี่ อ้างว่าท่านเนี่ย
ได้รับความช่วยเหลือโดยให้กดลิงก์เพื่อสมัครสมาชิกเนี่ยดูสิก็มีเยอะ
กดลิงก์ปุ๊บหรืออ้างว่าคุณเนี่ยได้รับโบนัสเงินฟรีเอาละโบนัสเงินฟรีปุ๊บ
ไปเล่นการพนันออนไลน์กันหน่อยคุณจะได้เครดิตเท่านี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้
จะมีมาเยอะเลย เออนี่ไงเออใช่ โอ้โห ครับอยู่ดีก็ได้โบนัสไปเล่นการพนันนะฮะ โอ้ยาวใช่

ที่มีการกดลิงก์หรือติดต่อสมัครสมาชิกเนี่ย
ถูกต้องไหมเบอร์บัญชีคุณรหัสอะไรของคุณทั้งหลายเนี่ย
แล้วก็ขอให้ติดตามข่าวสารตอนนี้อาชญากรรมมันไม่ใช่
วันนี้เราพูดไปเนี่ยอีกสองวันพัฒนาแล้ว
เราอ่านกันไปดีไม่ดีไม่กี่ชั่วโมงมันก็พัฒนาใหม่แล้ว

เนาะ ถ้าคุณเห็นอะไรแปลก
ก็ติดต่อไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งห้าเก้า

อันนี้เบอร์ที่ขึ้นอยู่คือเครือข่ายของโทรศัพท์ต่าง
ถ้าเกิดว่าแบบคุณใช้เครือข่ายอะไรแล้วมีปัญหาก็โทรไปแจ้งได้

แล้วช่วงนี้เราถ้าคิดในแบบปกติเนอะ

ศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเขาไม่ปล่อยกู้ง่ายหรอไม่ใช่แม่

แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าดวงดีก็อาจจะรวยได้อาจจะชัวร์ได้
งวดวันที่หนึ่งกันยาครับเพิ่มสลากดิจิทัลนะครับผม พูดกับวันไหม
นี่ฮะ อีกหนึ่งล้านใบครับเพิ่มมารวมเป็นสิบล้านใบ สิบล้านแล้วไง
งวดนี้เนี่ยเหลือแค่ หนึ่งจุดสี่ ล้านใบเพราะฉะนั้นรีบเลยนะฮะ
วันนี้ครับนายลวรนนะครับผม
ในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าการจำหน่ายสลากดิจิทัลนะครับผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย
จากงวด สิบหก สิงหาคมนะครับที่มีสลากดิจิตอลเนี่ย เก้าล้านเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย ฉบับ
ทำให้มีสลากดิจิทัลเนี่ยจำนวนทั้งหมดกว่า สิบ ล้านฉบับครับ
จะเริ่มซื้อได้ในวันที่ สอง กันยายนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึงเวลา ห้าทุ่มนั่นเอง
นาฬิกานะครับสำหรับการจำหน่ายนะฮะสลากดิจิทัลงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมเนี่ย
จำนวนสลากทั้งหมด เก้าล้านเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย ฉบับ ยอดจำหน่ายสลากอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดล้านหกหมื่นหกแสนนะฮะหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสี่ ใบครับ
จำนวนผู้ซื้อเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด รายครับ ตอนนี้เนี่ยคงเหลือสลากในระบบนะฮะ หนึ่งจุดสี่ ล้านฉบับครับ
ซึ่งสลากดิจิทัลเนี่ยได้รับความสนใจจากผู้ซื้อเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าสามารถซื้อสลากในราคา แปดสิบ บาทนั่นเอง และสลากที่ซื้อเนี่ยก็มีการบันทึกข้อมูลนะครับ
ไว้แสดงสิทธิ์ในตัวสลากด้วย
ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องสลากหาย
หรือว่าการเรียกร้องสิทธิ์ในตัวสลาก

แล้วก็เมื่อถูกรางวัลเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนฮะ

ปึ้งประกอบกับขั้นตอนการรับรางวัล

ไม่ยุ่งยากครับโดยสำนักงานสลากเนี่ย

จะเพิ่มขึ้นไม่เกิน ยี่สิบ ล้านฉบับ

อันนี้มันเท่ากับสิบเปอร์เซ็นต์แม่ถูกไหม สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย

เราอธิบายให้คุณฟังไปทุกหนึ่งล้านใบมีคนถูกหนึ่งคน
ที่หนึ่ง ถามว่าเขาพิมพ์ออกมาหนึ่งร้อยล้านฉบับเนี่ยคุณแม่มันขายหมดทุกงวดไหม
ก็ยังไงรัฐบาลได้เงินหมดอยู่แล้ว เพราะมันมี คนซื้ออยู่แล้ว ถ้าในสลากดิจิทัลขายหมดทุก งวด
หมายถึงยังไงเขาออกมาเท่าไหร่มีคนรับซื้อของเขาอยู่แล้ว
แต่อยู่ที่ว่าคนที่รับซื้อไปจะไปกระจายทั่วประเทศหมดหรือเปล่า

เหมือนมันไม่เหลือแบบคงค้างในคลังใช่ไหม

ยังไงก็รัฐบาลงวดหนึ่งก็ได้เยอะแม่เนาะ

แล้วได้กำไรใบละห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทอะไรก็ว่ากันไป
เพราะล่าสุดพี่เช้าซื้อตามตามที่มันเป็นแผงมาขายเนี่ย
สองใบก็สองร้อยสี่สิบนะฮะ

ก็คือนั้นเขารับมาเก้าสิบห้าบาทแล้ว

แล้วยิ่งใหม่ยังไม่อยากให้เขาทำมาหากินเหรอ
แล้วก็เอาไปตรวจในออนไลน์ก็ไม่เคยถูกเลยนะฮะ
ก็เลยลองพิมพ์เลขอ่ารางวัลที่หนึ่ง

เออพอเวลาถูกวันที่หนึ่งก็จะมีรูปยิ้มขึ้นมา

ครับ

เพราะพี่พิมพ์ไปเนี่ยมันเบะมาให้ทุกครั้งเลย

แต่พอไม่ตามปุ๊บก็ออกมันก็เจ็บใจ
รถเมย์อะท้องอะไอ้ปุ๊กโกะไปทำตลาดสดอะ

แล้วเจอตามแผงเยอะเลยเวลาเราออกไปข้างนอก

มึงไปทำรายการตลาดสดแทนรถเมย์ไปออกช่วงตลาด เออ

แกไม่เคยเล่าให้ฟัง

ช่วงนี้ โกะมันซื้อฉันแบบแล้วแกถูก
ไม่ถูกแม่แต่มันสะใจว่าวันหนึ่งหนูจะต้องถูก

ทุกคนมีความหวังแบบนั้นว่าวันหนึ่งเราจะถูกค่ะ

หวยเยอะก็จะเหลือแต่หอย

ไปพักโฆษณาสักครู่เนี่ยเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ได้ดูข่าววันนั้นได้ดูทางไทยรัฐนิวโชว์อะ

ไฟปริศนาเนี่ยมาจากไหน

ซึ่งลุกไหม้ในบ้านเนี่ยกว่าร้อยครั้งนะ

ดับตรงนู้นไหม้ตรงนี้ดับตรง นู้นไหม้ตรงนี้ฮะถูก
ซึ่งมันจะไหม้ตามจุดต่างในบ้านพักหลังนึง
ที่วัดลาดประดุกที่บางบัวทองนี่เอง

โดยหญิงสาวผู้เช่าบ้านเนี่ยได้ใช้มือถือเนี่ย

ส้มเนี่ยเป็นคนเช่าบ้านหลังดังกล่าว

น้องสาวที่พักอาศัยด้วยมีลูกอีกหนึ่งคน

และไอ้ไฟปริศนาเนี่ยมันเริ่มลุกไหม้ทั่วบ้านเลย เริ่มเกิด อืม

ช่วงค่ำตอนนั้นตนกับน้องสาวไม่อยู่บ้านออกไปขายของด้วยกันจึงมีแค่เด็กเด็กอะ
คนตามลำพัง กระทั่งตนกับน้องสาวกลับมาถึงบ้านเฮ้ย ไฟลุกไหม้ประตูห้องน้ำแต่ดีที่มันเป็นพลาสติก นะในตอนแรกคิดว่าเด็กๆเล่นกันหรือเปล่า เด็กๆห้าคน โอ้โห ครับ อืม
จุดไฟเล่นกันหรือเปล่าแต่เมื่อเรื่องเด็กๆมาคาดคั้นปุ๊บเด็กๆก็เปล่าไม่เคยฮะ
จุดไฟเล่นแล้วก็ไม่ได้เป็นคนทำซึ่งเมื่อตนเนี่ยมาพิจารณาดูในจุดที่ไฟไหม้ก็พบว่าเฮ้ย ไฟอะมันอยู่ช่วง
ขึ้นไปได้ นะฮะแล้วก็ เด็กจะปีนขึ้นไปจุดเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องถ้าเด็กจะจุดก็น่าจะจุดจากจากจากข้างล่างถูกต้องไหมฮะ

แล้วก็จากนั้นน่ะ เริ่มจากบานประตูปุ๊บก็เริ่มทยอยไหม้ตามจุดต่างๆโดยบ้านเนี่ยไม่ทราบถามว่าเฮ้ยมันไหม้ได้ยังไงในบ้าน

สาเหตุครับก็ทดลองให้เด็กเด็กเนี่ยทั้งหมดเข้าไปนอนคือหมายถึงให้เด็กทั้งทุกคนที่อยู่คือบ้านมีเด็กเยอะ

ถ้าสมมุติเราคิดกันเนี่ยเด็กจะต้องเป็นคนจุด

เราก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเด็กทั้งหมดไปนอนอยู่รวมกันเลย

อีกจากห้องหนึ่งอะอ๋อน่ะดูสิ มันไหม้แบบ

ร้อยครั้ง แล้วเด็กอยู่หลายคนอะ

อย่างเนี่ยคุณผู้ชมในในเฟซบุ๊กในอะไรอย่างเงี้ก็เขียนบอกกันบอกว่า
ลองเอากล้องมาติดดูไหมจะได้รู้ว่าเอ๊ะ
ทำไมไฟมันถึงติดขึ้นมาได้เป็นร้อยครั้งขนาดนี้ อืมซึ่งเครื่องเข้าของเครื่อง
ใช้เสื้อผ้าทุกคนในบ้านตอนเนี้ย บางคนหนังสือเรียนเด็กก็แทบจะ
ไม่เหลืออะไรเห็นไหมล่ะ หนังสือมันไหม้
ง่ายอยู่แล้ว ถูกนะฮะดูฮะอะไรที่เป็นกระดาษพลาสติก ทำไมเนาะเผาเครื่องเครื่องของเขาตัวเองทำไม อันนี้มีเทียน

อย่างแรกเราต้องไปดูที่วิทยาศาสตร์ก่อน

เนื่องจากบางจุดที่พบว่าไฟลุกไหม้

ไทยรัฐของเราลงพื้นที่มีเสียงไหมอะ

ได้เนี่ยคือพื้นที่บริเวณบ้านนั้นเนี่ย
มันมีแก๊สอยู่ใต้พื้นดิน

หลังคาเนี่ยอาจจะมีจุดของรวมแสง

ถูกต้องไงมดเขาก็บอกว่าให้การ
วิธีแก้คือติดกล้องแล้วก็เรียกคนในบ้านเนี่ยมารวมอยู่ในห้องเดียวแล้วใช้กล้องวงจรปิดเนี่ยจับอาการเอาจับว่าอ่ามีใครเนี่ยอ่าทำพฤติกรรมแบบนี้บ้างเพราะว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วไปจับคนในบ้านได้ อืม
ซ่อนไฟแช็กอยู่ไว้ในเสื้อชุดชั้นใน นะฮะแล้วเขาก็สารภาพว่าเขาเป็นคนจุดเอง ค่ะ
ที่หลายคนบอกว่าถ้าเกิดไฟไหม้เป็นร้อยครั้งขนาดนี้คนในบ้านน่าจะไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่
เขาบอกเขาทุกข์มากแต่ไม่มีโอกาสไปไหนไง
บางคนถ้ามุติย้ายได้ก็คงจะย้ายอันนี้หนึ่งบ้านเช่าเขาอยู่
ครับ แล้วเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยอยากหาคนที่มีความรู้มาตรวจสอบหน่อยเถ
การออสมาแล้ว ครับ อะก็ไปติดกล้องวงจรปิด ดูนะฮะ ไม่ไหมฮะติดกล้องวงจรปิด
ปกตินะฮะ อ่าตอนนี้ตีหนึ่งกว่า แล้วกล้องวงจรปิด ดูสิไหม้ไหม
นี่ ไฟมันกลัวกล้องอะ เนี่ยเวลาก็เดินเรื่อยนะ
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้มันสร้างความทุกข์ใจกับครอบครัวเป็นอย่างมาก

มันก็สร้างความหวาดระแวงกับไฟปริศนาเนี่ย
ตนคงต้องย้ายไปหาบ้านเช่าหลังใหม่แทนแล้วล่ะ

คราวนี้ ไม่ต้องการให้ตนกับครอบครัวมาเช่าอาศัยอยู่หรือเปล่า

เขาบอกหมอปลาอยู่ไหนเดี๋ยวหมอปลามาเขาก็ต้องพูดอย่างนี้

แล้วดูซิว่าแต่ละคนเป็นยังไงไม่ต้องไปเรียกหมอปลาหรอกฮะ

ใช่ครับนะฮะเพราะว่าหมอปลาก็แก้ไปด้วยวิธีการนี้

อะตอนเนี้ยเหมือนแบบว่าถ้าใครอยากจะช่วยคือเอากล้องวงจรปิดไปติด

เพราะบ้านที่หมอปลาไปช่วยล่าสุดก็กล้องวงจรปิดไปก็เงียบละมด

เรียบร้อยฮะไปกลัวกล้องจบเลย
อืม นะฮะ
เมื่อกี้เอากล้องปิดมันก็ต้องลุกขึ้นมา

แต่ก็ไม่มีไหม้ครับปกติมากครับ
ไปดูกรณีที่สายการบินนกแอร์นะคะลื่นถลายออกนอกรันเวย์
สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย

บอกว่าสนามบินจะมีการปิดรันเวย์ถึงวันที่สามใช่ไหมคะ
เคลื่อนย้ายเขามีการแบบว่าลากจุงอากาศยานขึ้นจากบริเวณพื้นที่แล้ว
ที่ล้ออากาศยานมันจมดินลงไปตรงนั้นสำเร็จแล้วนะคะ
แล้วก็ลากจูงอากาศยานออกมาได้ประมาณสักหกเมตร
แต่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นอีกค่ะ
เคลื่อนย้ายเขามีการตรวจสอบไปเบื้องต้น
ก็พบว่ามันมีน้ำขังใต้ดินจำนวนมาก
ประกอบกับว่าฝนตกหนักในคืนที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ดินเกิดการซุดตัวลงไป

เขาก็เลยมีการสั่งการให้แก้ไขโดยเร่งด่วน
จากการประเมินสถานการณ์กับทีมเคลื่อนย้าย
ก็พบว่ามันจำเป็นค่ะต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมอีกจำนวนมาก
ซึ่งก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทาง
ยังท่ากัศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายอีก

ดังนั้นเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้โดยสารและสายการบิน

ก็เลยมีการประกาศออกมาว่า
จะต้องขยายเวลาปิดทางวิ่งออกไปถึงวันที่ห้าสิงหาคม

ก็จะเริ่มกลับมาทำการบินได้วันที่หกสิงหาค่ะ

แต่ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะแล้วเสร็จได้ก่อนระยะเวลาเนี่ย
เขาก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง

ใช่นะไปใช้ที่เชียงใหม่แล้วก็ไปใช้ที่สนามบินน่านด้วยนะฮะ

บอกว่าเครื่องมันใหญ่มาก

การจะเอาลงมาก็ลำบาก

ก็จัดไปครับผมยิ้มครับผม
มาถึงเรื่องถนนพระรามสองครับคุณผู้ชมครับ
หวาดเสียวอีกจุดนะครับผมนะฮะตอนนี้
หลังจากที่มีข่าวออกมานะครับว่ามีแบบว่า ขอบสะพานเนี่ยร่วงลงมานะครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทางถนนพระรามสองเนี่ยขอบสะพานต่างระดับชำรุดนะครับ
หวั่นว่าจะหล่นใส่รถที่สัญจรผ่านไปมาอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ครับหน่วยบริการบริการตำรวจทางหลวงมหาชัย ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมหาชัยทำการปิดการจราจรชั่วคราวครับช่องทางคู่ขนานกมยี่สิบสองนะครับผมนะฮะบวกห้าร้อยนะครับถนนพระรามสองขาออกเพื่อป้องกัน

เนี่ย เขาบอกแล้วค่ะหลังจากกรณีนี้ไปเนี่ยเขาจะมีการไปเช็คสะพานกลับรถ
ในเส้นนั้นมีประมาณสักสิบเจ็ดสะพานมันต้องเช็คใหม่ทั้งหมดเลย
เช่นว่ามีการตรวจสอบสมมุติว่าทางด่วนอะไรต่าง
ต่างมันก็ต้องมีระยะเวลาการตรวจเนอะไม่แต่ตอนนี้คือคนไปอยู่
แถวพระรามสองเข้ามาทำงานในเมืองอะ มันลำบาก เยอะค่ะ ครับ ใช่มันปิด
ถนนแล้วตอนเช้าโอ้โห ลำบากกันมากมากจนเขาบ่นกันแบบว่าเฮ้ยมากัน จะทำยังไงกัน

ทุกจุดอะคุณไปตอนทุกกรุงเทพทุกจุดอะ
ครับมีหมดเลยอะอยู่ข้างบนแล้วก็เราก็ขับรถไปก็ แหม
ถูกต้องป่ะ ยังน่ากลัวเลย อ่า ใช่

จราจรที่เขาบอกว่าห้ามรถใหญ่รถปูนอะไรอย่างเงี้ยเข้า กี่โมงกี่โมงยังแก้ไม่ได้เลย อืม อืมนะฮะมีเวลารถใหญ่วิ่งอะเนาะนะติดเวลานะฮะอะเพราะฉะนั้นก็อ่าฝากถึง การทาง หรือว่าผู้ที่ก็เผื่อใครเจอ
ช่วงหน้าใส่แขนต่อครับผม ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว
นี่วันนี้เขาบอกว่าชาวเน็ตก็มีการเดาอักษรย่อเนี่ย

แฟนเพจเจ๊มอยร้อยแปดเขาโพสต์ระบุข้อความ
เมืองเมืองถ้าพระเอกขาวยิ้มละลายจากสายวาย

ตอนนี้ลองดูตามไปตามไปเรื่อย แต่มีเรื่องของนางเอกคนนี้

ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีซีรีส์วายเยอะที่สุดในโลก
เราควรจะจดลงกินเนสบุ๊ก
แล้วก็ทำรายได้เยอะ ที่สุดใน โลกด้วยนะมด เยอะจริง

ไปดังในต่างประเทศเยอะมากเลย
ยิ้มลายจากสายวายใช่ไหมแม่เมื่อกี้คำใบ้

ผู้ชายยิ้มลายขาวจากสายวาย
ติ๊กไว้ก่อนแล้วมีเรื่องอะไรกับใครคะ

ตัวดำก็เล่นตอนเย็นสิหกโมง

อกตัวดำก็เล่นตอนทุ่มหนึ่งสิเข้าป่าเข้าดง

เขาบอกเขากิ๊กกับนางเอกที่สุดฮอตในตอนนี้ พวกเราควรจะดีใจหรือเปล่าวะ ไหนอีนางเอกบอกโสดมาสามซีซั่นแล้วไง ไปทำอีท่าไหน อยู่ๆพระเอกกูกลับไปคบด้วยเฉยว้าว อืม
ใช้คำว่ากลับไปคบ ถูก ถ้าใช่เนี่ยถือว่าอีนางเอกเนี่ยสับขาหลอกเก่งนะ เอาไม้เรียวมาสิ ใจหนึ่งก็ยิ่งดีเพราะเหมาะสม
แต่อีกใจหนึ่งกูจะผูกคอตายใต้ต้นมะเขือ โอ้ ระวังเสียชีวิตนะฮะ ครับผมผูกคอตายใต้ต้นผักชี ครับ แองจี้ค่ะ แองจี้ฝาก โทรยัง โ หใครวะ วันนี้มีคนเขียนมาถามด้วยบอกว่าเขาอยากรู้ อันนี้แหละ ข่าวเนี้ย

แต่นางโสดมาตลอดคุณแม่แล้วนางไปมีใครล่ะ
หนูพยายามไปตามดูก็ไม่เห็นมีใครนะ
แต่ไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นโสดมานานมากแล้วนะตั้งแต่โควิดก่อนโควิด แต่ถามว่าอ่า

พระเอกกลับไปคบด้วยแล้วเขาเคยคบกันมาก่อนเหรอ
อืม อันนี้ พระเอกกลับไปคบด้วยเฉยหนูว่ากลับไปคบหมายความว่า
เฉยกลับไปคบกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็คงจะโสด
คงไม่เคยคบกันมาก่อนเออก็มีตัวละครเยอะอยู่
ไอ้เฟิร์นนั่นแหละ แต่ใคร แต่คน อย่างไอ้เฟิร์น จะมีแฟนจริงเหรอ อะเขานาง สวยอะ

ถ้าเกิดเรามองในกรณีที่แบบว่าคนที่มีปฏิสัมพันธ์คือ
ไปเล่นกีฬาไปตีแบตด้วยมีอะนายนี่คือรู้จักกันเป็นเพื่อน
แล้วก็มีคนที่เคยร่วมงานด้วยก็มีไม่กี่คน
ถูกไหมคนเราจะไปข้ามแบบไม่เคยรู้จักกันจะไปรู้จักกันได้ยังไงอะ

แล้วเขาเคยไปตีแบตด้วยกันไหมสายวาย

เคยร่วมงานกัน แต่ไปตีแบตด้วยกัน

ตึกตึกแกมมี่นั่นแหละ

ถาเปิดละครซีรีส์ว่าทีละเยอะจังแยะ อือฮึ

แล้วมาบอกด้วยนะว่าเป็นยังไง ใครวะ ผู้ชายวอแหวน นางเอกกับบอกใบเฟิร์นอยู่แล้วล่ะ เขาบอก อ่าฮะ

มีผู้ชายวอแหวนมีผู้ชาย หรือมอม้า หรือบอใบไม้ มีหลายอัน เขาบอกว่าวอ
มาเนี่ยก็โสดมาพักนึงก็มีคนนึง

แต่ใบเฟิร์นก็กับน้องนายหรือเปล่าก็ชัดเจนสุดนะ
เพราะว่ามีคนบ้าบอกว่านางเอกน่าจะเป็นใบเฟิร์นชัวร์นะฮะ
เดี๋ยวนี้เราก็ไม่แน่เรารู้ไม่ได้เพราะว่าอะไรไหม
อะไรก็ทำการแสดงเก่ง
ปีนี้เนี่ยจะมีชื่อเข้าชิงนาตาล่าแล้วเนี่ยนักแสดงยอดเยี่ยม
นักแสดงยอดเยี่ยม อืม รู้ละรู้ละการแสดงมาละการแสดงมาละ เบี้ยวอีกแล้วเบี้ยวอีกแล้วเออรู้อยู่แก่ใจ สัมภาษณ์คนมาทั้งวงการจะไม่รู้ได้ยังไง

ก่ลงยุ่งเรื่องชาวบ้านให้น้อยลง

ก็เคยเวทว่าเออพอไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านมีความสุข
ไม่มีความสุขแต่ยุ่งเรื่องชาวบ้านมีความสุขกว่า
หนูเลือกที่มีความสุขกับการยุ่งเรื่องชาวบ้านไหม
คดีแตงโมเป็นอุทาหรณ์

แล้วบทสรุปวันนี้เป็นยังไง
ช่วงนี้เพราะว่าตื่นเช้ามาใส่ชุดพามเตรียมขึ้นศาล
น้องดาราในตึกทุกวันเนี่ย

วันนี้ที่โหนกระแสแล้วก็ลงมาจับมือเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็ห้าสิบคิวงานที่น้องโชคเทเนี่ย
ตอนนี้ก็กลับมาเดี๋ยวพี่บอลก็บอกว่า
กับคุณดอนเนี่ยก็จะค่อยดูเป็นเคสเคสไปว่า

เคยคืนเจ้าภาพไปเนี่ยก็จะขอกลับมา

ในช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์
แล้วช่วงนี้พี่บอลก็จะอยู่ภาคใต้หมดเลยแล้วก็จับมือกันเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วก็เคลียร์กระแสดราม่าทุกดราม่าตอนนี้นะครับแล้วก็น้องโชคก็เข้าอกเข้าใจพี่บอลด้วยแล้วก็พี่บอลก็ด้วยความรักน้องนะฮะตอนนี้ก็อยากจะให้น้องมีงานแล้วก็รวมถึงน้องนัทแฟนของน้องโชคก็เข้าใจพี่บอลกันเป็นอย่างดี
ราะฉะนั้นตอนนี้ก็เคลียร์จบเรียบร้อย happy ending นะครับผม เอาละเราขอโยนต่อให้ไทยรัฐนิวโชว์แล้วกันนะฮะยังมีอีกเรื่องหลายเรื่องราวเลยพรุ่งนี้ก่อนเคารพธงชาติกลับมาเจอกันใหม่ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ